คราวนี้เขาไม่ไหวค่ะทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งผอเลย
ไม่ไหวนั่งเรียนหนังสือไปเหม็นเหม็น
ถามว่าเหม็นอะไรเหม็นขยะคุณ
คือมีคนแอบเอามาทิ้งไว้ตรงโรงเรียนนะคะ
แล้วเนี่ยตอนที่น้องนะนะเขาก็พาพี่นักข่าวไปดูเลยว่า
จุดที่มันเป็นต้นกำเนิดของกลิ่นที่มันเหม็นเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนนี่คุณผู้ชมเด็กไม่เป็นอัน
เขาเรียกว่าอะไรไม่มีสมาธิในการเรียนอะครับ
ค่ะผอเนี่ยนะคะคือผอกฤษหมื่นเจริญ
ผู้อำนวยการโรงเรียนซองแมว
แล้วก็เด็กนักเรียนพานักข่าวไปดูเลยนะ

คนเอาขยะมาทิ้งไว้เพียบเลย
แล้วถามผอผอทำไงอะเนี่ยผอชี้ให้ดู
ก่อนหน้านี้นะผอแจ้งอบตหนองจิกไปแล้ว

เวลาหน้าฝนฝนมันตกลงมาแล้วน้ำแฉะจากขยะคุณ

เศษขยะที่มันอยู่ตรงนี้มันก็ปลิวไปตามลมค่ะ
ทั้งครูทั้งนักเรียนบอกว่าไม่ไหว
แล้วบางทีด้วยความที่โรงเรียนอยู่ใกล้กับป่าคุณผู้ชม ครับ
เขาก็จะมีกิจกรรมนอกห้องเรียนไง

คุณว่าไงเด็กเดินเก็บเห็ดอย่างนี้

ใช่ค่ะเนี่ยน้องก็บอกว่าหนูเหม็นนะคะ

ผอบอกว่าจริงพื้นที่โรงเรียนเนี่ย
มีประมาณแปดสิบกว่าไร่โอ้โหพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะ
แต่ทำรั้วรอบขอบชิดไม่ได้
ชาวบ้านก็เลยเอาขยะมาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
คือช่วงนี้คือผอเขาบอกว่าโรงเรียน
ความที่โรงเรียนมันเป็นช่วงรอยต่อของสองตำบล
ตำบลหนองจิกกับตำบลหนองม่วง

เรื่องของการไม่ใช้ถังขยะ

แล้วก็เอาขยะในรถน่ะมาทิ้งช่วงค่ำ
ไม่ใช่ถังขยะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาขยะไปทิ้งในป่าไง
ใช่ เอาไปทิ้งในป่าในพื้นที่ใกล้โรงเรียนแบบนี้
คือมันต้องมีวิธีการบริหารจัดการไหม
หรือว่าทางหน่วยงาน
อบตจะจัดทำที่ที่ให้มาทิ้งขยะไหมล่ะ
บอกกับชาวบ้านว่าจุดตรงนี้นะ
เอามาทิ้งขยะได้เลยเดี๋ยวอบตก็จะได้เอาขยะตรงนี้ไปเผาทำลายไปฝังกบอะไรต่อไป

ถ้าเกิดว่าไม่มีทางเลือกให้ชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขามาทำแบบนี้
ทั้งเด็กทั้งครูทั้งผอก็ได้รับความเดือดร้อน

พื้นที่ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
นะคะ ขนาดเด็กใส่หน้ากากยังเอาไม่อยู่นะ